เอาล่ะคุณผู้ชมสาวร้องพระเอกคุกคาม บุกบ้านขู่เหล็กฟาดรถ ค่ะ เออ
คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยออกมาร้องเรียนบอกว่าถูกพระเอกช่องดัง
คุกคามคุกคามยังไงคุกคามคมคู่หลังจากไปช่วยห้ามเหตุทะเลาวิวาส
มีพฤติกรรมรุนแรงนะครับแล้วใช้ท่อนเหล็กเนี่ยฟาดรถของเธอ ยังไม่หมด โอ้โห
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะยังโทรมา แม่ ลองฟังดูครับ ค่ะ
อะไรด้วยไหม เธอไม่รู้เธอควรไปคุยกับเพื่อนเธอ
ไม่ใช่มาด่าเรา แล้วเธอมายุ่งกับเราทำไม เธอมายุ่งกับเรา
ได้รับการร้องเรียนจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกพระเอกช่องดังคมคู่คุกคาม

ปิดเป็นเหตุการณ์ช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งของยี่สิบสามตุลาคมย้อนไปนานเหมือนกันนะ
พระเอกคนดังกล่าวนะครับขับรถมาจอดแล้วบังคับให้เธอลงไปคุยด้วย
จากนั้นพระเอกก็โวยวายอะไรที่จับใจความไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่ในสภาพเมาครับ
เธอเล่าย้อนไปถึงต้นเรื่องบอกว่าพระเอกคนนี้นะฮะ
คือก่อนที่จะมาบ้านเธอเนี่ยไปทะเลาะกับผู้หญิงอีกคนมาก่อนแล้ว
แล้วก็บุกลุกไปหาผู้หญิงคนนั้นแต่เธอเนี่ยห้ามไว้
จนถูกพระเอกเนี่ยเอาเหล็กมาฟาดรถของเธอ
จากนั้นพระเอกก็ขับรถมาหาเธอที่บ้านที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยหน้าบ้านเนี่ย
แล้วข่มขู่ว่าจะทำลายชื่อเสียงพร้อมทั้งจะทำให้เธออับอาย
ต่อมาสิบหกพฤศจิกายนเวลาตีสามคุณผู้ชมครับ
พระเอกคนนี้ก็โทรมาโวยวายอย่างเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินไปเมื่อสักครู่
บอกจะบุกมาที่บ้านอีกโดยพูดว่ามึงกับกูได้เจอกันแน่
ทำให้เธอยิ่งเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองนะครับ

เพราะนี่เป็นต้นเรื่องจากเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวถ้าพระเอกเขาออกมาชี้แจงแล้ว
เราคงต้องฟังฟังจากเขาบ้างเหมือนกัน